ช่วงระยะเวลาของการเรียนออนไลน์ที่ผ่านมา
ทางท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ
เขาก็มีการไปตรวจสอบไปสำรวจนะ
ว่าปัญหาการเรียนออนไลน์ของเด็กคืออะไรบ้าง

อุปกรณ์ไม่พร้อมกล่องไม่มี
กับอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องปัญหาการเชื่อมต่อ

ทีนี้ค่ะท่านรัฐมนตรีเตรียมแนวทาง
ในการแก้ไขปัญหาเอาไว้ทั้งสองแบบแล้วด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าเด็กจะได้เรียนออนไลน์กันด้วย
โดยเรื่องนี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายณัฐพลทีพสุวรรณ
ก็ได้พูดถึงการทดลองมีการจัดการเรียนการสอน
ผ่านทางการส่งสัญญาณทางโทรทัศน์แล้วก็ออนไลน์
เพื่อให้เด็กนักเรียนได้เตรียมความพร้อมก่อนจะเปิดภาคเรียน
บอกถึงปัญหาหลักที่พบค่ะมีสองส่วน
ส่วนแรกก็คือส่วนของอุปกรณ์ที่อุปกรณ์มันยังไม่พร้อม
กับอีกส่วนหนึ่งคือปัญหาเรื่องของการเชื่อมต่อ
ทีนี้ดูหน่อยค่ะคุณผู้ชมว่าจะแก้ไขยังไง
เอาเรื่องการเชื่อมต่ออุปกรณ์ก่อนละกันนะคะ
ทางสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเนี่ย
เขาบอกว่าสามารถที่จะส่งนักศึกษาเข้าไปช่วยเหลือ
เรื่องของการปรับจูนกล่องสัญญาณต่าง
เพื่อให้สามารถเรียนออนไลน์ได้
อันนี้คือเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาแนวทางหนึ่งนะ
ส่วนถ้าเกิดบ้านไหนที่ไม่มีความพร้อมเรื่องของอุปกรณ์
ทีนี้ค่ะทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
ก็จะมีการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อย่างเช่นทางกสทช ทางกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคม
ก็จะต้องเตรียมกล่องสัญญาณเอาไว้รองรับให้
คือจะมีกล่องสัญญาจำนวนสองล้านกล่อง

แจกเลยให้กับบ้านไหนที่มีความจำเป็นต้องใช้จริง
นี่คือแนวทางการแก้ไขปัญหาทั้งสองส่วนนะคะ
โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
พูดถึงเรื่องของความกังวลใจเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย

อาจจะเอ๊ะมันต้องเสียตังค่าเน็ตเพิ่มขึ้นอีกเดือนละเท่าไหร่
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางรัฐมนตรีบอกว่า
กระบวนการทั้งหมดไม่อยากให้พ่อแม่ผู้ปกครองกังวลใจ
เพราะว่าอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน
แล้วสิ่งที่รัฐมนตรียืนยันคือ
ไม่ต้องการให้เกิดภาระกับผู้ปกครอง
เพราะว่าช่วงนี้ทุกคนอยู่ในภาวะที่ลำบากอยู่แล้วค่ะ
ดังนั้นกระทรวงศึกษาธิการจะหาวิธีการแก้ไขเรื่องนี้ให้ต่อไป
แล้วรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องของครูด้วยนะที่ต้องมีภาระเพิ่มเติม
ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการสอนออนไลน์ด้วยนะฮะ